ครับเหตุการณ์นี้เชื่อว่าหลายท่านเห็นแล้วนะกู้ภัยเขาขับรถไปบนถนนที่โคราช
เดี๋ยวดูคลิปกันเลยนะฮะเจอน้องห้าคนจักรยานยนต์ซ้อนห้า
ค่ะ แล้วคนท้ายสุดดูสิดูยืน มีใครให้มากกว่านี้ไหม
ยืนคล่อมเลยนะ หมวกกันน็อกไม่มีสักคน
เท่เลย แม่มึงมาได้ไงวะ สุดยอดโอ้โห นี่โห
นิ้วโป้งเหมือนเท่เลยลูก ยกนิ้วโป้งแล้วยิ้มให้
กู้ภัยที่ขับไปเจอพอดีเนี่ยเขาบอกผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ เด็กไม่ยอมจอด ด้วยความเป็นห่วงก็เลยขับตามไปเรื่อย
สุดท้ายเนี่ยตามไปยาวสักประมาณสี่กิโลนะสี่กิโลได้นะฮะ
แล้วเด็กเขาก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านกันไป นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ถนนวงแหวนสายยี่สิบสี่นะฮะเป็นทางต่างระดับสีคิ้ว
ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาคุณอภิษฎเนี่ยเป็นอาสากู้ภัย
ในพื้นที่นะฮะทางมูลนิธิพรมธรรมสถานสงเคราะห์ที่อำเภอศรีคิ้วนะครับ
ไปเจอคลิปนี้แล้วก็ถ่ายเอาไว้ไปถ่ายอ่าไปเจอพอดีนะฮะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ คือสุดท้ายเนี่ยเด็กเด็กก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านไป
แต่หลายคนเห็นแล้วก็เป็นห่วงอะ เป็นห่วงจริงอันตราย
นี่ไม่ใช่ถนนในซอยในหมู่บ้าน ถนนใหญ่ ใช่ ถนนใหญ่ด้วย
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคุณอภิษฎบอกว่าที่สำคัญก็คือ
พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องเนี่ยปล่อยมาอย่างนี้ได้ยังไง ค่ะ
ดูท่าทางแค่จะชั้นปฐมซะละมั้ง
ทำใบขับขี่ไม่ได้อยู่แล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
แล้วมากันห้าคนเลยนะครับล่าสุดตำรวจสพศรีคิ้ว
บอกว่าเห็นคลิปแล้วก็ไม่ได้เพิกเฉยนะฮะ
ตามจนเจอแล้วนะครับเด็กเด็กเหล่านี้แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนี่
มากันเต็มเลยอายุเพิ่งระหว่างสิบถึงสิบสองปี ค่ะ
คนนี้บอกว่าอย่างนี้ฮะน้องบอกว่าเมื่อวานนี้
ไปเที่ยวกับเพื่อนไปกันประมาณสิบคน
ลำตะคองแต่ขากลับเนี่ยแม่เพื่อนมันกลับกันก่อนมันทิ้งกันหมด
ค่ะเหลือห้าคนและจักรยานยนต์คันเดียว
พี่มิ้วจะให้ผมทำยังไง ทำไมเพื่อนไม่รอคะ
ทำไมเพื่อนใจร้ายจังเลยอะทิ้งเพื่อนอย่างนี้หรอ?
ผมก็เห็นว่าบ้านก็อยู่แค่นี้ ก็เลยเอาซ้อนห้าไปกันดีกว่า
กี่กิโลนะ สี่กิโลกว่า น้องโชคดีมากที่ไม่เป็นอันตรายอะไรนะฮะ
จริงทางภูมิกับการสพศรีคิ้วนะครับ
พันตำรวจเอกยงยศพลเดชท่านบอกว่าพอเห็นคลิปเนี่ย
ให้ชุดสืบสวนให้เจ้าหน้าที่ชุดปกครองในพื้นที่เนี่ยไปตามมาเลยนะครับ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองของลูกหลานทั้งห้าคนเนี่ยมาด้วยนะครับ
มาพบพนักงานสอบสวน เอาเป็นว่าในส่วนของเด็กก็ต้องถูกแจ้งข้อหานะฮะ
สี่ข้อหาขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ผู้ขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อก
ขับขี่รถประมาทหวาดเสียวแล้วก็เป็นลักษณะอันตรายต่อผู้ร่วมทาง
จะเปรียบเทียบปรับดำเนินคดีไม่ดำเนินคดีอย่างไรก็ต้องส่งสารต่อไปในฐานะเด็ก
และเยาวชนส่วนผู้ปกครองก็ถูกดำเนินคดีข้อหาสนับสนุนปล่อยประละ
เลยให้เด็กหรือเยาวชนออกมากระทำความผิด

ก็ทีมงานตำรวจก็ช่วยกันประสานงานกับฝ่ายปกครอง
ในพื้นที่ก็ทำให้ทราบตัวเด็กทั้งห้าคนแล้วนะครับ
ก็ได้ ติดต่อผู้ปกครองนะครับ
ให้เข้ามารับทราบในวันนี้นะครับ

เราคงจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ตามพฤติการของเด็กๆต่อไปครับผม

ใช่ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะผู้ปกครองโดนด้วยนะคะ
ต้องต้องอย่างนี้นะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหปล่อยลูกหลานอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ